ไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็ทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะคะ
มาจากการที่รถกระบะขับปาดหน้ากันค่ะอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็เลย ขับแซงไปดักหน้าเพื่อที่จะเคลียร์นะคะ
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงใส่เลยค่ะหลายนัดด้วยจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
ตำรวจสพหน้าพระลานค่ะก็ไปเก็บหลักฐานอยู่ที่ถนนสายผู้แคหล่มศักดิ์นะคะ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่มากกว่าสิบปลอกค่ะ
มีคนบาดเจ็บหนึ่งคนถูกยิงเข้าที่สะโพกอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
นายวิเชียนเนี่ยเล่าบอกว่ากลุ่มที่ถูกยิงเนี่ยก็คือเป็นน้องๆของพวกเขาที่รู้จักกัน
ตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องกลุ่มนี้มีประมาณห้าคนโทรมาบอกเขาว่า
มีรถกระบะตู้ทึบขับปาดหน้า พวกน้องๆก็เลยขับแซงไปดักรออยู่ข้างหน้า
พื่อที่จะเรียกให้คู่กรณีจอดมาเคลียร์
แต่ปรากฏว่าพอรถคู่กรณีมาถึง
ก็จอดเลนขวาสุดแล้วกระหน่ำยิง
มาที่พวกน้องจนต้องวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางนะคะ
ขณะที่นายสมโพธินะคะจีรกิจคนนี้ขับรถผ่านมาช่วงเกิดเหตุพอดี
ก็เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าคนขับกระบะตู้ทึบลงมาจากรถ
แล้วขึ้นไปยืนบนแท่งบารีเออร์คอนกรีตเกาะกลางถนน
หลังจากนั้นกระหน่ำยิงมาที่กลุ่มรถกระบะหลายนัดเลยค่ะ
กระสุนเนี่ยพุ่งใส่ฝากระโปรงของรถเขาด้วย
ไปรู้เพราะเขาไปจอดต่อท้ายอยู่นะคะ
โชคดีที่ญาติที่นั่งมาข้างหลังกระบะเนี่ยไม่โดนลูกหลงไปด้วยค่ะ
ผมเห็นรถตู้แช่ ครับ มันจอดอยู่
เนี่ยบนเนินเนี่ยพี่ครับแล้วผมก็ขี่ขี่มาช้าแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายมา
หลบซ้ายมาปุ๊บแล้วมันก็เสียงปืนดังปั้งปั้งสองครั้ง

จอดอยู่นี่เลยพี่ อ๋อจอดนู่นเลย

มาฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะจากฝั่งผู้ก่อเหตุ

แล้วให้การอย่างนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกน้องเขาที่ขับรถตู้ทึบคันนี้โทรมาบอกเขา
บอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นขับรถกระบะ
ปิดล้อมพยายามจะเปิดประตูรถเขาเข้าไปทำร้าย

ก็โทรมาตามให้เขามาช่วย
เขาก็รีบขับรถมาตรงนี้
พอมาถึงเนี่ยเห็นว่าคู่กรณีกำลังทุบกระจกรถจนแตก
ก็เลยเอาอาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น
จนหนีไปจากนั้นลูกน้องก็ขับกระบะตู้ทึบ
หนีออกมาแล้วไปที่บ้านที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ยืนยันว่านี่คือการป้องกันตัวกลัวว่าจะถูกทำร้าย
แล้วมีเงินสดอยู่ในรถด้วยไปเก็บเงินจากลูกค้ามาห้าหมื่นบาท
นี่อันนี้คือคำให้การทางฝั่งคนที่ยิงทางฝั่งผู้ที่ก่อเหตุ
แต่เดี๋ยวตำรวจก็คงจะต้องตรวจสอบค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยิงคนเดียว
เพราะว่าอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกก็คือในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาพบปลอกกระสุนปืน
มากกว่าสิบปลอกแล้วก็เป็นปลอกกระสุนปืนคนละชนิดกันด้วย
คุณนัทพงศ์นะคะเป็นปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดซุปเปอร์และเก้ามิลลิเมตร
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันบอกว่ายิงคนเดียวก่อเหตุคนเดียวนะคะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายปิยพันธ์จุนเพลมีธุรกิจรถสิบล้อขนหิน
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะคะกระสุนเนี่ยทะลุโดนลำไส้ใหญ่
ตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พยายามฆ่าผู้อื่นและคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนที่จะฝากขังศาลจังหวัดสระบุรีค่ะ